วงการบันเทิงอะนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าจะอยู่ได้ยาวๆอยู่ได้แบบเปรี้ยงๆเนี่ยนอกจากความสามารถของตัวดาราเองแล้ว บุญภาวาสนาก็ต้องส่งด้วย
เขาบอกว่าจะอยู่ในวงการได้ต้องมีป่าดันดีหรือว่าตัวคู่ตัวประกบแล้วเนี่ยต้องดี
มาดูกันว่ามีป่าดันคนไหนที่ทำให้ดาราซุปตาโด่งดังยาวกันบ้างคุณผู้ชมมาคนแรกจัดเลยป่าเวียป่าป่าค่ะ
ป่าเวียเนี่ยอยู่วงการมานานค่ะก็รับบท ป่าดันมาแล้วหลายคนนะอย่างน้องมินพิชยาเองเนี่ยใน ละครเรื่องปิ่นอนง ก็ทำให้ ชื่อสาว มินติดทำเนียบนางเอกดาวรุ่งวิกหมอชิดมาแล้วค่ะ หล่อเนาะ อืมค่ะ ตั้งแต่ตอน นั้นเนาะ
แถมยังกลายเป็นคู่จิ้นนะมินเวียมินเวียกันอยู่พักใหญ่เลยเนาะใช่แล้วก็ประกบกับละครกันอีกหลายต่อหลายเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากน้องบินแล้วนะคะป่าดันอย่างพี่เวียเนี่ยก็ดันน้องใหม่ดาวิกาด้วยค่ะ อุ้ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกตัดสายสะดือให้สาวสวยคนนี้เลยก็ว่าได้นะจากละครเรื่องเงากามเทพเออ
เรื่องนี้คือดังแล้วก็ปังแบบฉุดไม่อยู่จริงนะถูกใจแฟนวิกหมอชิดอีกเช่นกันค่ะซึ่งช่วงหลังมานะ
สุดปีนี้เห็นบอกเลยเตรียมแล้วเตรียมจะดันน้องพระพา
อันนี้สาวสวยคนใหม่ดาวรุ่งวิกหมอชิดอีก
กันนะคะก็ถือว่าพี่เวียเนี่ยเป็นป่าดันตัวจริงเลยค่ะ
ค่ะเอาวิกหมอชิดไปแล้วข้ามมาวิกพระรามสี่กันดีกว่า
ณเดชน์คุกิมิยะนะคะไอ้คนหล่อลวง
คุณผู้ชมผลงานมากมายต่างโอ้โหเต็มไปหมดค่ะ
ล่าสุดนะคะก็กำลังจะเป็นฝาดันเฮียดันให้คนนี้เลยค่ะ
คุณโบเมลดาค่ะข้ามวิกนะคะจากหมอชิดมาพระรามสี่ค่ะประเดิมเรื่องแรก
เรื่องนี้ดังแน่นอนค่ะมนรักน้องผักกะแยงนี่นะคะเรื่องราวชาวชนบทต่างๆมากมายคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งใครดูแล้วเขาบอกว่าโอ้โหเรตติ้งปังแน่นอนค่ะ
ซึ่งจริงแล้วนะคะณเดชน์ก็คือเคยผลักดันนะคะแล้วก็เปิดจริงการแสดงนักแสดงมากมาย
หนึ่งในนั้นถ้าใครจำได้นะคะน้องริชชี่ไงจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
ใช่นะคะแม้ตอนนั้นหนังอาจจะไม่ปังนะคะแต่บอกได้เลยว่า
การที่น้องนิชชี่ได้มาประกบณเดชน์เนี่ยทำให้ตัวเองได้คือได้รับความสนใจจากสื่อ
รู้จัก ถูกต้องนะคะ
เรียกว่าเป็นเฮียดันแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่กับน้องยายาไปนะคะ
นะคะต่อกันดีกว่านะคะพระเอกรุ่นเล็กเขาก็ดันเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
มิคทองระยะคนนี้แหละเคยสวมบทป่าดันเช่นเดียวกัน
เมื่อต้องประกบคู่กับนางเอกที่ช่องเจ็ดนะคะ
คนนี้คนนี้เชอรี่ชอบบอกว่าน้องหน้าหวาน
ใช่กับละครเรื่องมัสยา
เคมีบอกเลยว่าลงตัวเรื่องราวเข้มข้นสนุกสนานค่ะ

โอ้ my god.
เยอะมากตอนนั้นถล่มทลาย
นั่นสิก็เลยส่งให้น้องมุกดาค่ะ
กลายเป็นนางเอกดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะ
และตอนนี้ก็บอกว่าปังปังปุริเย่ไปเลยค่ะ
เป็นตัวท็อปของช่องเจ็ดไปเลยนะคะ

ไม่ใช่ว่าจะมาป่าดันอย่างเดียวนะน้องนางเอกเขาก็มีความสามารถของเขาด้วย
ถึงจะมีผลงานในวงการบันเทิงแบบนี้นะคะ